ในระหว่างที่ไลฟ์ระหว่างที่พัก

เออไอ้คั่วไก่ร้านนั้นน่ะร้านที่ไปกินมันก่อน จะไปดูก่อนนะตอนนี้คนแน่น โอ้ขายดีเลยดิ
โอ้โหคนเพียบเลยเอาไปดูเรื่องของการไลฟ์โชว์ของกินหน่อยฮะ เราเป็นหัวหน้าเขา
สายไม่ดีนั่นแหละเออ แต่ว่า หัวหน้าเขา เปิดประชุมไม่ได้ถ้าไม่มีเรา ลูกน้องยังเปิดได้อันนี้ก็เป็นเป้าหมาย ซอยสำราญราษฎร์ใช่ไหมผ่านเย็นตาโฟในอู ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยว
เป็ดแต่เราแวะไม่ได้ถึงแม้เราจะหิวเพราะว่าเรามีนัดเก้าโมงนะครับ

แต่ร้านก็คนแน่นถึงอยากกินก็คงไม่ได้กินหรอก

เดี๋ยวฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
แล้วร้านต้มเป็ด ป้าอ้วนใช่ไหม

โอ้โหร้านดังทั้งนั้นน่ะ
คือจะบอกว่าคุณผู้ชมฮะ เวิ้งนี้ทั้งเวิ้งนะ
ผมเนี่ยเคยเป็นผู้สื่อข่าวประจำกระทรวงมหาดไทย
ตั้งแต่แยกคอกวัวไปนะหลังกรทมนะ
หลังกรทมยันนู่นชนวัดราชบพิษด้วยนะ
ผมให้สามเดือนคุณกินร้านอร่อยให้ครบ
รอบสาราว่าการกรุงเทพมหานครลานคนเมืองนะครับ
ถ้าใครเคยผ่านไปแถวนั้นจะรู้ว่าโอ้โหอย่างที่บอก
สามเดือนกินให้ครบแต่พอ นะคุณชัชชาติเดินผ่านไม่กี่ซอยมีการแปะไว้ด้วยนะ ค่ะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันนี้เย็นตะโฟ
ใช่ นะครับคือร้านที่เคยไปชิมเนี่ย

เลยพาแอดมินนะฮะที่ไลฟ์คู่กาย
ก็คือแอดมินหมูเนี่ยตอนนี้ดัง

เขาเป็นคนมันใช้ได้นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่รสเด็ดร้านป้าเพียน
เตาถ่าน หอมกระทะ
นี่ครับกระทะทองเหลืองสูตรโบราณนะครับ
ตรงข้ามกับวัดราชบพิษนะครับ
เป็นเมนูที่ผู้ว่าชัดชาติชวนชิมนะครับ

แกกินแป๊บเดียวอะของใส่คออร่อยนะครับ

หึกกรอบมาเนื้อไก่หมักนุ่ม

เห็นท่านกินกินได้ผมก็ดีใจนะครับ

หลังจากผู้ว่าแวะไปชิมแล้วนะ

พูดถึงร้านนี้ผมส่วนตัวอย่างได้ไหมพี่มอง
หม่องร้านต้มเนื้อหลังกระทรวงมหาดไทย

เป็นต้มต้มเนื้อเครื่องในวัว